รายุห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบหกคลองสามวา ที่มีผู้เสียชีวิตและติดเชื้อกันทั้งกรุงเทพ
ประชุมกันสองเดือนที่ผ่านมา ผมปรับลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอด
สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ
คิดเป็นเงินประมาณ สามจุดหนึ่ง แสน สามแสนหนึ่งหมื่นล้านบาท
ท่านประธานครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า ผมไปเป็นกรรมาธิการเนี่ยนะ
เห็นเลยครับว่าหน่วยงานราชการต่างๆแต่ละกระทรวงนั้นจะทำงบประมาณแบบ
ใช้ไม่ได้ คือไม่ดูสถานการณ์ปัจจุบันเลย
ท่านประธานครับ แล้วก็อ้างบอกว่าทำตั้งแต่มกรากุมภามีนา
แต่จริงแล้วประเทศมันสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ท่านประธานครับ
มายังไงไปอย่างนั้นครับ หลายหน่วยงานตั้งงบประมาณมาจัดอบรมสัมมนา
ท่านประธานครับ เหมือนกับปีที่แล้วทุกประการ
ไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขพอตัดหน่อยก็โวยวาย
ธิบดีบางคนก็ร้อง ผมจึงบอกท่านประธานครับว่า
เหตุผลที่ผมตัดลดลงไปเนี่ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สามจุดสามแสนหนึ่งหมื่นเนี่ยนะครับ
ก็เพราะว่าเป็นการลดการขาดดุลของประเทศครับ
ท่านตั้งงบประมาณรายจ่าย สามจุดหนึ่ง ล้านล้านแต่ท่านบอกท่านจะเก็บภาษีได้อยู่ประมาณ
ก็หมายความว่าขาดดุลอยู่เจ็ดแสนนะครับนี่ผมตัดลดไปสามแสนถ้วนๆเนี่ยท่านประธานครับ
บวกอีกหนึ่งหมื่นเนี่ยนะ ประเทศไทยก็จะเป็นหนี้ที่ไม่ต้องให้ลุงตู่
นักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาไปกู้อีก อย่างน้อยก็มีส่วนลดอยู่ประมาณนักสามแสน
เพราะอะไรท่านประธานครับ แต่ละกระทรวงทบวงกรมนะฮะ
ท่านจัดทำงบประมาณแบบใช้ไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ แล้วพอไปดูสถิติหนึ่งงบกลาง
ศึกษาธิการห้าอันดับนะฮะศึกษาธิการได้ลดลงด้วยนะครับ
แสนกว่า มหาดไทยยังคงติด top five ท่านประธานครับ
อยู่ที่ระดับสามแสนหนึ่ง กระทรวงการคลังสองแสนเจ็ด
กลาโหมนี่ไม่เคยตกอันดับหนึ่งในห้าของประเทศนะฮะ
แม้ท่านจะพยายามบอกว่าลดลงไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทก็ตามท่านประธานครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็ยังมีการจัดซื้ออาวุธซึ่งก็เป็นข่าวตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา

แต่ท่านประธานครับเป็นการจัดทำงบประมาณแบบไม่สมดุลกับเหตุการณ์ของบ้านเมืองเลย
ผมนั่งกรรมธิการอยู่ในคณะ นี้เนี่ยนะฮะเป็นซีกฝ่ายค้านเนี่ย
ผมก็ประท้วงผมก็คัดค้านหลายประเด็นครับ
แต่ก็เสียงมันสู้ฝ่ายรัฐบาลไม่ได้เนี่ย
ทำไงได้ครับเต็มที่ก็งดออกเสียง

ไปดูนะครับว่ากระทรวงที่มีการปรับลดอย่างไม่น่าเชื่อ
ก็คือศึกษาธิการแรงงานมหาดไทย

กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์
ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามั่นคงขนาดไหน
ในที่ประชุมก็สอบถามเขาว่าเอาเงินไปทำเนี่ยทำได้จริงไหม

ช่วงนี้เดชบุญที่ผมเป็นสสฝ่ายค้านนะฮะ

แต่พวกสสฝ่ายค้านนี่แห้วครับ

ผมยังเห็นท่านประธานไปแจกที่ภาคใต้เลย
ท่านประธานไปคลองสามวาบ้างก็จะเป็นพระคุณยิ่งนะครับ

ไปกันติดป้ายชื่อโอ้ยมาจากคนนั้นคนนี้กัน

แทนรัศดรก็เหนื่อยไปครับ

แต่จริงแล้วอภิปรายไม่วางใจมีที่เด็ดกว่านั้นนะ

ผมบอกพี่น้องประชาชนเลยนะครับว่า
เป็นฉายานักกู้แห่งรุ่มแม่น้ำเจ้าพญา
อย่าลืมนะครับว่าท่านกู้แก้โควิด
เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่อีกเจ็ดแสนกว่าล้านบาทนะครับ
จึงเป็นเหตุผลที่ผมไม่เห็นด้วยกับกรรมธิการครับ
ที่ตั้งงบสูงถึง สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทครับ อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดเจ็ด
สองจุดแปด นี่ก็ถือว่าขาดดุลพอสมควรแล้วพอสมควรแล้วท่านประธานครับ
ผมจึงให้ฉายาในการจัดงบประมาณปีหกห้านี้พี่น้องประชาชนครับ
ผมไม่ได้พูดเองนะครับ ตัวเลขมันมาตั้งแต่หนึ่งเมษา
คลัสเตอร์ทองหล่อเพราะรูปหล่อของผมเนี่ยนะ แล้วก็ทำสถิติตัวเลข
จนปัญหามาถึงทุกวันนี้ สองหมื่น เสถียรท่านประธานครับ ทุกวันนี้เนี่ยท่านประธานดูฮะ
ปกติผมใส่ชั้นเดียวนะ นี่จะมาซัดสองชั้นนะท่านประธาน
พ่นยาฆ่าเชื้อเข้าไปในจมูกอีกนะเนี่ย แล้วท่านจัดทำงบประมาณแบบนี้
เขาเรียกว่างบประมาณแบบจัดงบเละเทะ ไม่สนโรคภัยไข้เจ็บของพี่น้องประชาชน
แล้วมันจะไปผ่านงบ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านได้ยังไงครับต้องตัดลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์
ท่านประธานครับ นอกจากนี้ท่านประธานครับ
นโยบายการกู้ลั่นสนั่นเมืองเนี่ยนะฮะ พอมันไปดูตัวเลขจากการกู้แล้วเนี่ย
ท่านกู้ไปล้าน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทตั้งแต่ละลอกหนึ่งละลอกสอง
มาจนปัจจุบันท่านประธานครับ แล้วไปตั้งงบประมาณแบบนี้
อ้าวแล้วที่กู้ล่ะ คือถ้าภาวะปกติท่านไม่กู้นะครับ
ท่านตั้ง สามจุดสอง ล้านผมไม่ว่าครับ
ขาดดุลหกแสนเจ็ดแสนไม่ว่าครับเพราะว่าต้องมีงบลงทุนตามกฎหมายอยู่แล้ว
ประเทศจะได้ขับเคลื่อนได้ แต่ท่านกู้ไปตั้งเยอะแยะมากมาย
ท่านก็ยังมาตั้ง สามจุดหนึ่ง แล้วท่านเที่ยวโพธนาบอกพี่น้องประชาชน
เนี่ยเห็นไหมปีที่แล้วฉันตั้ง สามจุดสองเก้า
ปีนี้ตั้ง สามจุดหนึ่ง อ้าวคุณพี่ครับ คุณป้าครับ
คุณน้าครับคุณยายครับเขากู้ไปปีที่แล้ว
หนึ่งล้านล้านบาทนะครับและไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
กู้ไปอีกเจ็ดแสนล้าน สิริรวมแล้ว หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน
ท่านประธานครับผมจึงบอกพี่น้องประชาชนนะครับ
ว่า วันนี้ท่านอย่าไปคาดหวังกับรัฐบาลครับ
จัดทำงบประมาณเช่นนี้ท่านคาดหวังกับตัวเองครับ
ว่าจะออกจากบ้านเนี่ยก้าวไปข้างนอกเนี่ย
เหยียบกับระเบิดโควิดเมื่อไหร่วันไหน
ท่านประธานครับผมกลายเป็นโรควิตกจริต
ฝรั่งเขาเรียกแพนิกกันเนี่ยฮะ ออกจากบ้านมาก็ฉีดสเปรย์
ขึ้นรถก็ฉีดสเปรย์ผมจะฉีดรถฉีดสเปรย์ใส่ลูกน้องแล้วเนี่ยครับ
สาธารณสุขก็น้อย วัคซีนก็ไม่ต้องพูดถึงทุกวันที่ตื่นขึ้นมา
ฟังจนชินแล้วว่ะประเทศนี้ขออภัยถอนคำว่าวะท่านประธานครับ
จนชินแล้วครับประเทศนี้ว่า เดี๋ยวจะมีวัคซีนมาไหมเดี๋ยวจะมี
ผมจึงมองแล้วเนี่ยท่านประธานครับ เป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ที่จัดทำงบประมาณ รัฐมนตรีบางกระทรวงอะ
ทำแกล้งโง่ แกล้งโง่ตรงไหนท่านประธานรู้ไหมครับ
อธิบดีชง มือทำเงินมือทำรวย ปลัดบางคนทำ
โธ่ฝ่ายค้านรู้หมดใจเย็นๆนะเดี๋ยวสิ้นเดือนเจอกัน
อธิบดีบางคนนี่ถือว่าเป็นมือทำเงินท่านประธานครับ
แต่ท่านครับภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้
ภาวะโรคระบาดเช่นนี้เอาเบาๆหน่อยได้ไหมครับ
เอาพอประมาณอย่ากางกันมากนักได้ไหมครับ
เห็นหัวพี่น้องประชาชนบ้างพวกผมนั่งฝ่ายค้านในสะอึกท่านประธานครับ

ผ่านไปถึง สามจุดหนึ่ง ล้านล้านได้ครับ
จึงมีความจำเป็นที่ต้องตัดลดลงไปทั้งหมด
เป็นเงิน สามจุดหนึ่ง แสนล้านบาท

ชานายกรัฐมนตรีไม่กู้มาก่อนหนึ่งล้านและเมื่อต้นปีไม่กู้อีกเจ็ดแสนล้าน
ผมไม่มีปัญหาครับแต่พอท่านกู้มาแล้ว หนึ่งจุดเจ็ด แสน
รวมแล้วปีนี้ท่านใช้งบประมาณประมาณ สามจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท
และไม่มีทีท่าว่าโควิดนั้นจะดีขึ้นเลยครับ
ผมจึงขออนุญาตตัดลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท